รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

นี่เปิดเพื่อรอเวลาปิดใช่ไหม
ก็ไม่เห็นมีใครเดินมาซื้ออะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยว่างๆก็ไปหาซื้อลูกค้าเข้ามาไป
เขามีแต่ซื้อของมาเพิ่มเดี๋ยวลูกค้าจะได้มา
นี่ป่านนี้ลูกค้ายังไม่เข้าเลยเนี่ยฮะ

นี่มันร้านค้าหรือว่าป่าช้าเนี่ย
ทำไมมันวังเวงวิเวกวิโว

เจ๊จะบ่นทำไมล่ะก็ไม่มีลูกค้าเลยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เนี่ยเพราะว่าทั้งสามคนดูสิ
หน้าตาไม่ได้เรียกแขกเลย
อ้าวเจ๊นี่ฉัน สามคนนี่ยังขายไม่พออีกเหรอเนี่ย โอ้โห
เออ หน้าตาทั้งสามคนนี่บอกเลยว่าขาย ฮะ

คนหนึ่งหน้าตาเหมือนพร้อมจะกรีดกระเป๋า
คนหนึ่งเหมือนพร้อมเอาฟันไปกรีดหน้าลูกค้า
อีกคนนึงเหมือนพร้อมจะลวนลามทางเพจ

เออ ตายอย่างนี้ใครจะกล้าเข้าร้านอะ
และอย่างหนึ่งการขายของสมัยนี้นะ
มานั่งขายรอลูกค้าไม่มีใครเอาเข้าร้านแล้ว

ไหม เออเดี๋ยวนี้เขาขายของทางโซเชียลกันทั้งนั้นน่ะไลฟ์สด โซเชียล

เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดกันอะ

แล้วก็ขายของกันเห็นเขาขายดิบขายดีอะ
เราต้องไลฟ์สดและขายของเพื่อเป็นการเรียกลูกค้า

ไอ้ไอ้เต้นอะเต้นเป็นแต่ไลฟ์สดเจ๊

ไม่มีหรอก ทำไงได้ เฮ้ย

เออวางไว้วางไว้วางไว้ ไว้ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป

พร้อมไลฟ์ แม่ เอ้ยพี่ ได้เหรอวะ เอ๊ะ

มองกล้วยสิเฮ้ยพี่บอลน้องระเบิด

เฮ้ยแป๊บเดียวเองอะพันสอง โอ้โห

ขายของเลยดีกว่าต้องพันพันกว่าคนแล้วอะขายของ
ขาย เรียกคนให้เข้ามาดูเยอะๆก่อน พวกเราใส่ ฮะ ใช่
เต็มที่ขยี้ทุกสเต็ป ไปเออ เออพี่บอลขายของสิ ขายของ นี่คนดูจะหมื่นแล้ว เดี๋ยวค่อยขายเจ๊อุ้ยนี่คนดูแล้วเต้นเยอะเลยเนี่ย ก็ก็

ดิยอดคนจะได้เพิ่ม เฮ้ยครูเทียม เต้นเลย
เข้ามาดูแล้ว เต้นเยอะๆเผื่อไปเป็น แดนเซอร์ ครูเทียม ฮะ เพียบ เลยเหรอเฮ้ยแต่ เธอเฮ้ยขายของเหอะ เดี๋ยว เดี๋ยวขายเจ๊เต้นก่อน เอานะ

เจ๊เต้นก่อนเต้นก่อนมาเอ้ย

คนดูเยอะต้องขายของดิ เดี๋ยวค่อยขาย

ตบความ โอ๊ย ไม่เคยมันขนาดนี้เลย

ราคาอยู่ที่

จนผ่านเข้ามาได้ถึงข้อที่เจ็ดแล้ว

ก็จะได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตหนึ่งแสนบาทกันแล้ว

นใหม่มาโชว์ อ๋อไอ้นี่มีแฟนอีกแล้ว

นี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด ใบพลูพี่ใบพลูโชว์แฟน มาดิ แนะนำ

พี่ แฟนน้องมาพี่ไปทำอย่างนี้สิ

ไหนๆพูดแล้วพูดให้หมดเลย
ตอนที่คบกับฉันนะนะ
เนี่ยของหายตลอด
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงใน

โอ้โหสิบสามมันเปลืองโทรศัพท์ชิบเป่งเลย

พี่โดนขโมยของไปขนาดนั้นใช่ไหม

ตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ขนาดไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์

ผมก็โกหกมัน อ๋อพี่ตกลงเรื่องมันหรือเรื่องเองเนี่ย อ๋อมันขนาด
มันเนี่ยแอบไปดูหนังกับกิ๊ก

ครบมันต้องสามชั่วโมงห้านาทีกับแปดวิ

บ้าเปล่าเนี่ย พอเลย

ที่เขาไม่ได้บอกตัวเองตั้งแต่คบกับตัวเองแล้วก็พี่เบิร์ดเลย

ก็ไม่มีอะไรที่ฉันจะรับเธอไม่ได้แล้วล่ะจ้า

กูชื่อสมชายมาก่อนครับ
ก่อนชื่อเมย์ชื่อสมชาย
มีหนวดด้วย เราเป็นกระเทยมาก่อนเหรอ ใช่สิครับ โอ้โห ชัดเลยใช่

ดงว่าที่ผ่านมาเราสองคนก็ โอ้โห อือหือ อือ ตายแล้ว ไอ้น้อง

ดิพี่ ถ่านไฟเก่าผมมันดับ

ชัดเลยใช่สิครับ
สาม เอ นี่ไง อาคาไล อันคาราย อันคาราย ยี่ห้ออะไร สาม เอ อะไร อันคาไร อันคารา อันคารา
อันตราย ถูกไหม นี่ เอาไปเลยอันนี้ถูกที่สุด
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อน ของ พี่ถูกกว่านี่ถ่านอัลคาไลน์ สาม เอ ครับ เติมไฟ เออ

สี่ก้อน แจ่มเลย อะ เหมือนกันด้วย
ให้ แต่ถูก กว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อของแพง

พี่สี่ก้อนเลย แรงด้วยของพี่ถูกกว่า
นี่ถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อันนี้ถูกกว่า ไอ้เนี่ย high power อันนี้ high power
สรุปถ่านอัลคาไลน์ชนิดไหนราคา

มาทางนี้ได้ไหมคะเราสามคนเป็นคนเอาถ่านมากเลยค่ะ

ตองเอ คู่แข่งตองอู

ปราศจากสารประหลอดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผม

ของผมถูกกว่าเพราะมีอยู่นิดเดียวเห็นไหมเนี่ย

มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ยหมอกระ

ครับผมถ่าน alkaline ครับผมกำลังไฟสูง
เหมาะสำหรับกล้องโพลารอยด์ครับ

เชื่อผมเรื่องของผม เรื่องของผมคุณได้เข้ารอบ อะไรนะ

เข้าไปไลฟ์สดกับพี่นุ้ยข้างในก่อนเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณแม่ตั๊กน้องแอร์นี่คือคำถามข้อที่เจ็ดนะคะ
สำหรับคำถามข้อที่เจ็ดค่ะมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
ถามเลยค่ะว่าทานอัลคาไลน์ทั้งสามแบบสามชนิดนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
เป็นอาคาลายเหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกัน
เอ๊ะพี่เป๊กกี้หนูขอดูหน่อยนะ

งั้นแปลว่าอยู่ที่แพ็กเกจจิ้งแล้ว อ่า

ตอนนี้ข้อที่เจ็ดนะคะคุณแม่ตั๊กข้อที่เจ็ดแล้ว

ถ้าตอบถูกเงินห้าหมื่นรออยู่
แต่ถ้าตอบผิดเช่นเดียวกันกลับบ้านมือเปล่าทันที
จะว่าข้อนี้ยากไหมมันก็ไม่ยากนะลูกนะ
เพราะว่าอันนู้นน่ะมันมันแพงกว่าอยู่แล้วมันเฉพาะ
แต่มีสองอันเนี้ยทีนี้เราก็ตัดสินจากแพ็กเกจมาเนาะ

เอาล่ะงั้นเป๊กจะถามเลยค่ะว่า

และเป๊กจะเฉลยที่
ที่คุณแม่ตั๊กและน้องแอร์ไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยอันที่เลือกค่ะ

อันนี้คืออันที่น้องแอร์และพี่ตั๊กเลือกนะคะ

และอันสุดท้ายค่ะอันนี้คืออันที่ไม่ได้เลือกค่ะ
ราคาต้องแพงกว่าหกสิบห้าบาท
ราคาต้องแพงกว่าและ

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
อีกข้อเดียวค่ะทั้งคู่จะได้ไปถึงรอบแจ็คพอตค่ะ

ราคา ห้าสิบเก้า
นี่ตอบผิดเลยนะคะต้องหกสิบเก้านะคะเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าได้หมด
แต่ถ้าห้าสิบเก้า สี่สิบเก้าถือว่าผิดนะคะเกมหยุดทันที
และราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่า ห้าสิบเก้า เดี๋ยวนะ ไอ้ทำไมถูกอะแม่ ผิดนะแม่ ผิด ผิดเหรอ อะไรวะ
ที่ราคาถูกที่สุด เสียดาย แต่ใช้ตัวช่วยก็ไม่ช่วยไงข้อนี้
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้แพงสุดอะใช่

ไม่สามารถผ่านข้อที่เจ็ดไปได้

โว้โว้โว้โว้นี่เอาล่ะเล่นให้ตลกให้ปลอบใจเพราะว่าน่าเสียดายมาก
แตกต่างจากบ้านแม่อืมนะคะนะก็ตามมา
ไม่ให้ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา
จะต้องสังเกตแล้วเพราะว่าแบบ

ก็โกยทีเยอะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปซื้อของหรอกถูกไหมฮะ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะคะ

แต่ก็ต้องขอบคุณมากมาสร้างสีสันให้ได้มากเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ เจ็ดข้อ

คุณตั๊กและน้องแอร์ไม่สามารถผ่านข้อที่เจ็ดไปได้

เห็นทีต้องรีบกลับไปช่วยสามีไลฟ์สดซะแล้วล่ะครับ

ไปพบกับนักช็อปผู้เข้าแข่งขันคู่ใหม่ในรายการของเราวันนี้ค่ะ
ที่เยี่ยมยอดที่สุดเพราะว่าเขามีอาชีพ

เขาขายอะไรกันนะต้องไปถามเขาค่ะ

สวยมาเลยคนไหนคุณโยคนไหนคุณบี

คุณชายแท้หรือเปล่า

อ๋อตายแล้วนิ้วล็อกมาเลยนะคะ

พอดีผมมีอาการมึนเมา
ตอนนี้ใช้ไม้สอยผมลงมา ผมประทับใจครับ นะครับประทับ อ๋ อ
กองถ่ายละครนะครับเพราะว่าไปเป็น
ซ่า ตัวประกอบ ครับ เอ็กซ่า ก็เลยสนิทกัน

เมื่อเร็วนี้ก็ไปละแวกนี้เองครับ
ระแวกนี้เอง ปกติเห็นบอกทำอาชีพค้าขายละแวกนี้เอง

ผมขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์อะฮะ

อ๋อ ถ้า กระเพาะ
ถ้ายืนกินแล้วจะแบบจุได้เยอะ
เรื่องป้ายราคาพวกราคาคุณต้องหูไวตาไวอยู่แล้วล่ะ
วันนี้คู่ซี้ต่างเพศ

งั้นมาเข้าสู่การแข่งขันคำถามข้อแรกมาเลยค่ะมา มาแล้วครับกับคำถามข้อแรกจากแก๊งป่วนของเราช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าคุณโยกับคุณบีจะตอบได้ไหมและของที่เอา